หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีมาถึงเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์ครับคุณผู้ชม
หลังจากที่ทนายตั้มสิทธา โพสต์ภาพวันนั้นบอกว่ามีผู้หญิงเนี่ยมาร้องเรียนกับเขา อืม ค่ะ
ว่าโดนนักการเมืองใหญ่ระดับรองหัวหน้าพักแล้วพักใหญ่ด้วยนะ
พ่อก็ใหญ่ด้วยมีตำแหน่งระดับโลกเลย ครับ โดนผู้ชายคนนั้นเนี่ยเออ
มันลวนลามเธอ โอ้โหแล้วเธอบอกว่าเธอเหมือนโดนหลอกเลยอะ ค่ะ
โดนหลอกจะไปฟังเรื่องเศรษฐศาสตร์เรื่องการลงทุนหุ้น
หลังจากนั้นครับ เริ่มจะมีเหยื่อหลาย ๆ คนออกมาพูดในลักษณะเดียวกันว่า
โดนผู้ชายคนนี้นักการเมืองคนนี้ลวนลามเหมือนกัน

อันนี้ทนายตั้มไลฟ์เมื่อวานนี้นะบอกว่ากลายเป็นมีผู้เสียหายเกือบสิบราย
เกือบสิบใช่ไหมพี่น้ำแข็ง เออ
แน่นอนว่าหนึ่งคนที่โดนเพ่งเล็งไปคือคุณปรินพานิชพักฮะ
รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานแถลงเลยเปิดปากกับสื่อเลยครับ
คุณปรินเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจทันสมัยด้วยนะฮะของพรรค
แล้วก็ออกมาแถลงด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือเลยถ้าใครได้ฟังนะ

แกบอกรู้สึกตกใจแต่อยากยืนยันความบริสุทธิ์ใจและขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แม้เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่มันส่งผลกระทบกับการทำงาน
จึงตัดสินใจขอลาออกจากตำแหน่งพรรคประชาธิปัตย์ทั้งหมดเลยครับ
แสดงว่าตอนนี้เป็นแค่อดีตสมาชิกแล้วนะฮะ
แล้วคุณปรินก็บอกจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แล้วก็ยืนยันวันที่ สิบเอ็ด เมษาเนี่ยไปเจอผู้เสียหายจริง
นะครับที่จะได้มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริง แต่ไม่ได้อยู่กัน สอง ต่อสอง แต่คุณผู้ชมฮะ ตอนที่เขาแถลงเนี่ยนะ
นักข่าวถามว่าไปกันสองต่อสองหรือเปล่า คุณปรินบอก ไม่นะในร้านก็ มีตั้งหลายคนอืม ครับก็ก็ คุณคุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็เป็น
คำถามคือแล้วบนโต๊ะบนโต๊ะเขาเนี่ยมีสองคนหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้คุณปรินไม่ได้ตอบนะครับ แล้วคุณปรินก็บอกว่าคุยกับผู้เสียหายหลายเรื่อง
ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐศาสตร์หรือว่าความรู้เรื่องหุ้นอย่างเดียว
นักข่าวก็ถามอ้าวแล้วที่โทรหาแม่ผู้เสียหายล่ะคุณปินโทรไปทำไมอะ
คุณปรินบอกจะโทรไปเพราะอยากทำความเข้าใจและแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ไม่ได้จะไปไกล่เกลี่ยอย่างที่มีข่าวออกมา คุณปรินยังยืนยันไม่เคยล่วงละเมิดผู้หญิงมานับสิบคน
แบบที่เป็นข่าว และ ตอนนี้นักข่าวถามจะฟ้องกลับไหมเนี่ย ขออนุญาตถ้า ไปเล่ารายละเอียดเพราะหลายรายละเอียดมันจะไป ไปกระ
คุณปรินบอกยังไม่ได้คิดเรื่องการฟ้องกลับ แต่ใครทำอะไรไว้ก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ
ที่สังคมบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยทำไมไอ้ข่าวนี้มันออกมาในช่วงที่
มันเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือเปล่าคุณปรินบอกไม่คิดว่าเกี่ยวข้องกับการเมืองนะค่ะ
เรื่องของการเมือง แค่ คิดว่าสิ่งที่โดนกล่าวหาเนี่ยมันไม่ใช่ความ จริงครับนะครับทุกคนก็ทราบ ดีว่าผมทำยังไงผม ผม ช็อกแล้วก็ตก
ใจจริงๆครับจากใจจริงคือผมไม่ไม่คิดว่า
ผมถึงต้องแสดงรับผิดชอบว่างานของผมที่ผมต้องทำในการที่ชี้แจงในเรื่องความบริสุทธิ์ของผมตรงนี้เนี่ย
ไม่อยากให้กระทบงานของพรรคนะครับผมจึงขอลาออกจากทุกตำแหน่งในพรรคประชาธิปัตย์
ตั้งแต่วันนี้เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็พิสูจน์ความจริง
ทำไมเราจะต้องนัดน้องไปเจอที่โรงแรมเนี่ยวันนี้มันเป็นโอกาสของคุณปรินนะที่คุณปรินจะได้ชี้แจงก่อนที่จะไปคุยกับพนักงาน สอบสวน คือคือผมคิดว่าพนักงานสอบ
ส่วนก็จะรับฟังแล้วให้ความเป็นธรรมนะครับ
จริงๆก็ไม่ใช่โรงแรมนะครับก็เป็นร้านอาหารเป็นร้านเปิดด้วยครับ
มีคนเยอะมากครับแล้วก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นซึ่ง ซึ่งเอาไว้แล้วผมไม่อยากพูดรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ
แต่ผมคิดว่าถูกต้องครับคนแน่นร้านเลยครับคนก็แน่นร้านนะครับ
แต่เอาเป็นว่าผมขอความกรุณาจริงครับอย่างที่ผมพูดนะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตจริงครับว่าความกรุณาว่าให้ผมอธิบาย
ท่านไม่ได้คำแนะนำอะไรเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวผม
และท่านก็เคารพในการตัดสินใจของผมข้อกล่าวหาไม่ใช่ ข้อกล่าวหาไม่ใช่ความจริงนะครับ
เพราะฉะนั้นผมพร้อมที่จะให้การแล้วเคารพในการตัดสินใจอันนี้นะครับ
ผมขออนุญาตให้ให้การตรงกับเจ้าหน้าที่

แต่ถามว่าเอาจริงนะเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพกระทบไหม
ก็กระทบนะเพราะก่อนจะแถลงลาออก
คือจริงคุณปริงเขาเป็นผอศูนย์อำนวยการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.

แม่ทัพเลยแหละวางยุทธศาสตร์การหาเสียงทุกอย่าง
ใช่ค่ะทีนี้ยังไงอะ
มันอาจจะไม่ได้กระทบโดยตรงกับผู้สมัครอย่างดรเอ
แต่เรื่องของการวางยุทธศาสตร์ในการหาเสียงกระทบนะ
ก็มันเหมือนกับเปลี่ยนม้ากลางศึก
แล้วมันจะไปกระทบกับชื่อเสียงของพักด้วยนะเพราะว่า
นี่ก็ประชาธิปัตย์นะพี่เอ๊ก็สังกัดอยู่

บอกว่าเป็นนักการเมืองใหญ่แล้วพ่อก็ใหญ่ด้วย
แล้วคุณสุประชัยพานิชพักนี่เป็นอดีตรองนายกเลย
คุณปรินบอกคุณพ่อและคุณแม่ก็ยังเป็นห่วงเป็นใย
แต่ว่าเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาที่ตัวเขาต้องไปชี้แจงกับตำรวจเอง
หลังจากที่นายปรินให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วครับ
ก็เขาพยายามจะเดินฝ่าวงล้อมของสื่อไปนะ
แล้วก็ย้ำว่าขอโทษที่วันนี้พูดอะไรเยอะไม่ได้
เพราะว่ามันจะกระทบกับการดำเนินคดี
พอผู้สื่อข่าวได้ถามย้ำว่าในโซเชียลเนี่ย

ขุดอดีตย้อนไปว่าคุณเคยมีคดีล่วงละเมิดทางเพศ
สมัยตอนเรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษ

คุณปรินตอบว่าคดีนี้จบไปนานแล้ว

บอกแค่นี้เลยฮะ อืม อืมอืม
ทีนี้ คุณปรินเนี่ยมีการแถลงเมื่อวานตอนบ่ายสามใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านั้นนิดนึงเนี่ยก็คือตอนบ่ายสองโมง
ทนายตั้มทนายสิทธาค่ะก็พาผู้เสียหายไปที่สอนอลุมพินี
จากเด็กสิบแปดแล้วยังมีอีกนะ
เพราะเมื่อวานผู้เสียหายมีอีกสองคน
คนนึงเนี่ยเคยเป็นอดีตอดีตทีมหาเสียงของพัก
และอีกคนนึงเป็นภรรยาของไฮโซชื่อดัง
นี่ค่ะตอนที่ทนายเดชาไปไปที่สอนอนลุมพินี

ทนายสิทธาทนายตั้มเนี่ย พาไปที่ สน.ครับ ลุมพินี

ทีนี้ทนายตั้มบอกนะบอกว่าตอนนี้
ตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษาที่ผ่านมา
แล้วเจ้าหน้าที่น่ะพร้อมจะดำเนินคดี
นี่ถือว่าเป็นความผิดกระทำอนาจารย์ต่อหน้าธารกำนัน
เป็นคดีอาญานะมันยอมความไม่ได้
ทนายตั้มบอกด้วยบอกว่าคดีนี้
มีผู้หญิงตกเป็นเหยื่อไม่ต่ำกว่าสิบคน

มีการไลฟ์ช่วงเช้าเมื่อวาน
ตอนให้สัมภาษณ์กับสื่อก็พูดเหมือนกัน
แล้วบอกในจำนวนเกือบสิบคนเนี่ยนะ
จะมีคนที่ถูกข่มขืนประมาณ ห้าถึงหก คน
ข่มขืนห้าหกคนเลยเหรอ ข่มขืนนั่นหมายความว่าอีกฝ่ายไม่ยินยอมด้วยนะ ใช่
ใช่ค่ะ นักการเมืองคนนี้มีพฤติกรรมลักษณะนี้มาตั้งแต่ปีห้าหกแล้ว
ส่วนสถานที่ในการก่อเหตุเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารแถวสุขุมวิทสิบเอ็ด

อกจากนั้นก็จะมีการลวงไปที่คอนโดไปตามสถานที่ทำงาน

ให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่งรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
เขาบอกว่าเป็นร้าน Above Above Eleven
สุขุมวิทสิบเอ็ดมันจะเป็นบาร์รูฟท็อปอะฮะ

ก็เขาบอกว่าร้านนี้อยู่ใกล้กับคอนโด

ทีนี้ค่ะเมื่อวานที่ทนายตั้มไปเนี่ยนะคะ
ทนายตั้มพาผู้เสียหายอีกคนนึง
คุณเอเนี่ยอายุ สามสิบสาม ปีถามว่าคุณเอเป็นใครล่ะ
คุณเอเป็นอดีตทีมหาเสียงของพักประชาธิปัตย์

ตอนนั้นเนี่ยที่คุณเอเจอเหตุการณ์เหล่านี้
คุณเอบอกว่าเจอที่เพชรชบุรีจังหวัดเพชรชบุรี

หกสามคือก็ไปร่วมงานเลี้ยงของพรรคอะค่ะ ครับ

จังหวะนั้นนายปรินเดินเข้ามาด้านหลัง
ทีนี้มาจับหน้าอกจากทางด้านหลัง
จับก้นจับของสงวนเธอ

คุณเอก็แบบพยายามปัดป้องแล้วก็บอกให้หยุด
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีคนเดินผ่านไปผ่านมา

หลังจากนั้นนายปินก็ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลยค่ะ
คุณเอบอกว่าเฮ้ยตอนนั้นช็อกนะตกใจมาก
จริงรู้จักกับคุณปรินก็ในฐานะพี่น้อง

ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเชิงชู้สาว
แต่ที่ไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลตอนนั้นน่ะ
เอาจริงนะคุณเอบอกว่าเหมือนกับเป็นตัวเล็ก
เป็นเป็นอดีตทีมหาเสียง

ค่ะ ก่อนที่เขาจะก่อเหตุเขามีท่าทีมาจีบหรือมาแทะโลมหรือมาอะไรยังไงไหมคะ

พยายามปัดป้องและบอกเขาไหมคะว่าหยุดหรือ
ปัดกล้องแล้วค่ะแล้วก็ผลักเขาออกไปอะค่ะ
แรงที่สุดคือเขาทำเนี่ยเขาทำเอามือทำอะไร

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนอกจากนางเสาเอแล้วนะ
อีกคนนึงอีกคนนึงที่ออกมาเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเธอเนี่ยถูกลวงไปข่มขืนที่คอนโด
จนเธอป่วยซึมเศร้า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี ห้าแปด
ตอนนั้นเธอทำงานด้านประชาสัมพันธ์
แล้วปรากฏว่ารองหัวหน้าพักคนนี้เข้ามาคุยด้วย
แล้วยื่นข้อเสนอนะเดี๋ยวจะขอเลี้ยงดู

แต่ตัวเหยื่อคนนี้เธอปฏิเสธค่ะ

เจอกันที่ร้านอาหารแถวสุขุมวิทย์

ทีนี้พอขึ้นไปด้วยกันคราวนี้นี่แหละ

กรีดร้องเธอแกล้งชักเธอขัดขืน

ถ้าเกิดว่าเธอพูดเรื่องนี้ออกไปให้คนเขารู้

เออเรื่องแบบนี้เอาเงินฟาดปิดข่าวได้

พอบอกแบบนี้เนี่ยเธอไม่กล้าแจ้งความนะ
แล้วเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้เธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ต้องกินยาดอมกินยากล่อมประสาททุกวัน

เพิ่งจะตัดสินใจสารภาพกับแม่

ก็บอกว่าเครียดมากนี่ขนาดเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ห้าแปดนะคุณผู้ชม โอ้โหลักษณะเหมือนเป็นงานข่มอีกฝ่ายเลยนะ ใช่สรุปกันนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้คือตัวละครออกมาเรื่อยๆ
คนแรกที่เป็นผู้เสียหายคือสาวสิบแปดถูกไหมคะ

แล้วคนที่สองก็คือนางเสาเอที่เป็นอดีต

คือคนล่าสุด ที่ออกมาคือคุณนุษย์

อันนี้แปลว่าตอนนี้มีสามคนแล้วแต่ยังไม่หมดไง
มาอีกเรื่อยเลย เออ เนี่ยค่ะ โอ้
ที่บอกว่ายังไม่หมดเพราะอะไร
มันมีเหยื่อออกมาอีกใช่ไหมคุณ ใช่ ภรรยาของไฮโซลูกนัด

คุณแอนนาก็ ไปแจ้งความเลยนี่ไปกับทนายตั้มเลยฮะ ครับ
ทนายตั้มเนี่ยก็พาคุณแอนนาภรรยาของไฮโซลูกนัดไป
แจ้งความเพิ่มเติมในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวภรรยาไฮโซครับ

เหตุเกิดเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เอง
เธอได้นัดคุยเรื่องงานกับผู้ก่อเหตุที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าเป็นเจ้าของ
แล้วก็บอกว่ามีออฟฟิศอยู่ใกล้ร้านนี้
แต่พอไปถึงเนี่ยอ้าวเป็นคอนโดซะอย่างนั้น
เป็นคอนโดย่านสุขุมวิทย์ซอยสามครับ
พอเข้าไปในห้องผู้ก่อเหตุล็อกประตู

เธอเองพยายามขัดขืนแล้วแต่ก็สู้แรงไม่ไหวครับ
ประกอบกับตอนนั้นเธอเพิ่งเสียน้องชาย
แล้วก็เพิ่งจะเลิกกับแฟนที่ทีแรกวางแผนจะแต่งงานกันไปด้วย

แล้วพอผู้ก่อเหตุเข้ามาขายฝันเธอ
เหมือนมาหลอกล่อเรื่องธุรกิจ

กล้าออกมาแฉพฤติกรรมด้านมืดของนักการเมืองคนนี้
ซึ่งสามีเธอก็สนับสนุนด้วยครับ
ด้านภรรยาไฮโซครับก็บอกด้วยว่ากรณีของเธอเนี่ย
เธอไม่โดนข่มขู่แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาพูดโอ้อวดฮะ
อวดว่าเนี่ยมีแบ็คใหญ่นะไม่กลัวจะถูกดำเนินคดีด้วย
เธอก็เลยเกรงกลัวไม่กล้าแจ้งความในตอนแรก
และล่าสุดทนายตั้มบอกอีกว่าผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อ
นายปริณพนิชพักเนี่ยนะฮะ ที่พร้อมจะเข้าแจ้งความเพิ่ม
มีอีกหลายคนเลยอย่างน้อยนะตอนนี้ที่เขารู้เนี่ย
มีห้าคนที่ส่งข้อมูลเข้ามาพร้อมหลักฐาน
มีคนเป็นนางแบบด้วยนะฮะ มีนางแบบด้วยบางคนเป็นคนมีชื่อเสียง
ซึ่งทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดเผยข้อมูลและหลักฐาน
วันนี้คุณผู้ชมรอดูกันวันนี้ทนายตั้มจะมีอะไรมาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะฮะ